สาวเบื่อจากการเป็นผู้สาวขาเลาะแล้ว

ฉันพาคุณผู้ชมไปติดตามเอ็มวีตัวใหม่ดีกว่านะคะ

จะบอกว่ามาคราวนี้ไม่ได้มาตัวคนเดียวนะจ๊ะ

ที่อยู่เบื้องหลังนะแอบโผล่มาแว๊บในเอ็มวีด้วยนะฮะ
ซึ่งใครได้ดูแล้วก็น่าจะเดากันได้ไม่ยากค่ะ
ว่าเป็นเอ็มวีประกอบสินค้าใหม่นั่นแหละ
แล้วก็ปล่อยมาแล้วหนึ่งวันนะนับกันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะคะ
ทุ่มวันอังคารจนถึงสองทุ่มวันพุธที่ผ่านมา
ดิฉันให้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเต็มค่ะคุณ
วิวนี้ก็ปล่อยอยู่ในตัวเต็มเอ็มวี
อยู่ในแชนัลของพี่เปิ้ลนาคอนยอดวิวอยู่ที่ หกแสนห้าพัน กว่า
แต่เดี๋ยวเรามาลองย้อนดูความสำเร็จของผู้สาวขาเลาะกันนะคุณ
ขนาดตอนผู้สาวขาเลาะออกมาตอนแรกนะ
มีแต่เพียงภาพนิ่งนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ผัดไปผัดมาใช่ไหมคุณ
ยอดวิวจนถึงวันนี้ทะลุสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านวิวไปเรียบร้อยแล้ว
จากวันที่ปล่อยวันแรก ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าห้าเก้า เป็นเวลา สองร้อยสิบเอ็ด วัน
ทีมงานก็ว่างไปนับกันเนอะ
บวกลบคูณหารกันแล้วนะคุณเฉลี่ยมาให้เลย
วันหนึ่งประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าวิว
เราหารให้เห็นตัวเลขชัดแล้วนะคะว่าความนิยมสูงขนาดไหน
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะบางวันอาจจะสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงบ้างเล็กน้อย
ไม่ใช่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่ถูกนายกลุงตู่คอมเมนต์
เฟิร์มเลยว่าหากดูกันที่ผลงานเพลงเธอก็ได้รับความนิยมมาก่อนแล้วจริงด้วย
แต่ไม่ใช่ท่านนายกนะเป็นคอสเพลย์ลุงตู่
แต่งตัวเหมือนดิฉันตกใจแวบแรกใส่ชุดทหารมายืนยกนิ้วเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงนะฮะ
แล้วผู้สาวขาเฟี้ยวเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาแล้วนะคุณจะบอกว่า หกแสน กว่าวิวเป็นตัวเลขที่ดีพอสมควร
แต่เช็คล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าวิวแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วนะครับผู้สาวขาเฟี้ยว
ฟังกันหลายรอบหน่อยละกันเพราะว่าเนื้อเพลงค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าท่อนฮุกเนี่ยจำได้ติดหูอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
นั่นแหละค่ะคุณคะดังจริงนะสำหรับลำไยหายทองคำ

บ่ได้บ่ได้บ่ได้เคียวเธอมาเถอะ